กันที่เรื่องสวยงามกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
นิยามคำว่าสวยของคนเราเนี่ยนะในยุคสมัยนี้มันแตกต่างกันออกไปใช่มัน
ไม่จำเป็นต้องแบบสูงขาวหุ่นแบบดีหรือขาเรียวอะไรแบบนี้มันไม่จำเป็นแล้วคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เรารวบตึงมาฝากคุณผู้ชม
เริ่มกันที่นางเอกสาวสวย

น้องเบ้นไปเจออะที่ไปทำบุญอะผอมนะแล้วใครว่านางแบบ

นเมาส์เยอะว่าแบบอ้วนขึ้นหรือเปล่าต้องบอกเลยนะว่า
หนูอ้วนขึ้นแล้วบ้านมันแคบลงเหรอคะ

เชฟฟ้าหุ่นมันน่าขย่ำอะพี่

ซึ่งชาวโซเชียลบ้านแปดพูดแบบพี่แจ๊คเลยว่า
หนูลูกแบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าอวบ
เขาเรียกว่าสมส่วนแบบพอดิบพอดี
ที่สำคัญอวบแล้วไงหัวใจเป็นสีชมพูนะคะ

คุณผู้ชมอีกหนึ่งสาวนะคะที่ออกมายืนยันนะคะว่า
ฉันก็รักในสรีระของฉัน
ก่อนหน้านี้นะคะก็โดนวิจารณ์แรงมากเรื่องรูปร่างเนี่ยค่ะ
รูปร่างนะคะ ว่าตอนเล่นน้ำที่สงกรานต์ที่ภูเก็ต ภาพนี้แหละ เออ
บางคนไปเห็นแล้วแบบอุ๊ยไม่เห็นจะเหมือนในรูปเลย
ในตอนนั้นเธอก็อัดคลิปตอบ
ตอบกลับคนที่บูลลี่เธอว่าเธอก็ชอบแบบนี้
ต้องมาลดค่าด้อยค่าเธอด้วย
สุดนะคะก็ได้โพสต์รูปพร้อมเขียนข้อความอีกครั้งนะคะ
บอกว่าคนที่ชอบมาติว่าปูต้องผอม

ขอถามหน่อยนะคะว่าทำไมต้องบังคับผู้หญิง
ให้เป็นในแบบที่คุณชอบ
ถึงเวลาที่คุณควรจะเลิกบูลลี่คนอื่นเรื่องรูปร่างได้แล้ว
พร้อมย้ำชัดนะคะว่าฉันชอบแบบนี้จบนะ

ปิดท้ายกันที่ตัวมันดาพลอยเชอร์มานค่ะ
อีกหนึ่งสาวที่บอกเลยว่าเสน่ห์และความเซ็กซี่ของเธอโอ้โห
อยู่ที่เนื้อหนังมังสาที่พอเหมาะพอดีกับรูปร่าง

คนเรามันจะสมบูรณ์แบบตลอดเวลาคงเป็นไปไม่ได้หรอก

มันต้องแบบว่าพักกินแบบหมีแพนด้าบ้างคุณผู้ชมค่ะ

แต่พอถึงเวลาที่ต้องฟิตก็จัดหนักทั้งเรื่องอาหารทั้งการพักผ่อน

ดีจนคุณหมอเนี่ยยังชมเลยค่ะ
คือบางทีเราไปฟังเยอะว่าแบบคนติติงอ้วนบ้างอะไรบ้างเราก็เครียดนะ
ใช่มันก็เธอต้องทำไม่ได้ แล้วเราก็จะมาดมั่น
ที่จะแบบว่าทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
แต่เอาจริงความสวยมันมีหลากหลายรูปแบบ

เพราะว่าเราฉีดยาตัวเองมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วว่าเราสวย